ค่ะแฟนคลับของคู่รักซันต้นหอม

เขาบอกเขาบอกคู่นี้ออกมาคืนดีกันแล้ว

แต่ว่ายังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณ

แล้วก็ต้นหอมนะคะก็สัญญาว่าที่ผ่านมาเนี่ยผิดไปแล้ว
ต่อไปนี้เนี่ยเราอาจจะไม่โกหกเธอแล้วนะคนดี

ก็คือว่ากลับไปใช้ชีวิตตามเดิมได้
แต่ว่าอย่าทำผิดซ้ำอีก
อะไรที่เคยบอกไว้ว่าไม่ชอบก็คืออย่าทำอีก
วันนี้เขาก็เหมือนรอดูว่าไอ้สิ่งที่พูดทำได้หรือเปล่า
เหมือนเขาอยากดูความความตั้งใจจริงของเรา
เพราะเขารู้สึกมองว่าเฮ้ยนี่มันคืออนาคตนะ

ถ้าแบบคุณอยากอยู่ตรงนี้จริงก็ทำออกมาให้เห็น
สถานภาพเขาก็ยังดูแลหอมเหมือนเดิม
แต่หอมบอกก่อนเลยว่าหอมมีหมอดูข้างกาย
แต่หมอดูบอกว่ารอบนี้ยังไงก็ไม่เลิก

เขาแบบขอคำสัญญาจากพี่หอมนะว่าพี่หอมจะไม่ทำอีก
คือไม่กล้าทำอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะสรุปเลิกไม่เลิกเนี่ยคือเชื่ออันนี้ใช่ไหม

มีอีกคนนึงที่เอาถูกมาเอี่ยวด้วยนะคะสำหรับคุณแท็

เพราะคนที่เธอแคร์ตอนนี้ก็มีคนเดียวคือ
หนุ่มสันเท่านั้นโอ้ยตายฮอตมากเลยนะคะ
ร้อมกับฝากให้ทุกคนไปถามคนโพสต์เองว่า
ตำหนิใครแล้วก็ทำไปเพื่ออะไรจ๊ะ
หอม ไม่ get กับ action ของใครบางคน
ว่าว่าทำทำไมถามเขาดีกว่าอย่าถามหอม
หอม ห่างกันมานานมาก
หอมก็ไม่เคยไปยุ่งต่างคนต่างทำงาน
ไม่เป็นไรวันนี้ชีวิตหอมแคร์แค่คนคนเดียว
ซึ่งคนที่หอมเลือกคนนี้เป็นคนที่ดีพอ
ที่หอมยอมทั้งชีวิตเพื่อแลกคนนี้กลับมา
คนอื่นไม่ว่าจะทำอะไร หอมไม่ซีเรียสเลยค่ะ
เขาไม่ใช่คนที่มีความหมายในชีวิตเรา
หอมไม่เก็บเอามาใส่ใจเลยอะค่ะ